สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
คืนนี้ไปเริ่มกันที่ผลการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด
เขตสิบกรุงเทพมหานครครับยังคงโกยเหรียญอย่างต่อเนื่องครับ
แล้วก็ยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในการสรุปเหรียญรางวัลครับ
ไปดูกันที่การแข่งขันยิมนาสติกศิลป์ชิงชัยวันสุดท้ายนะครับ
มีเจ็ดเหรียญทองให้ได้ชิงชัยกันเขตเจ็ดสุพรรณบุรีและเขตสิบกรุงเทพมหานครครับ
บี้กันสนุกเลยทีเดียวโดยเขตเจ็ดสุพรรณบุรีครับคว้าไปสามเหรียญทองจากการแข่งขันบาเดี่ยวชาย
บาร์คู่ชายและแทมโบลินชายนะครับเช่นเดียวกับเขตสิบกรุงเทพมหานครที่คว้ามาได้สามเหรียญทองจากคานทรงตัวหญิง
ม้ากระโดดชายและฟลอร์เอ็กเซอร์ไซส์หญิงนะครับส่วนแทมโบลีนหญิงนะครับเป็นของเขตห้าเชียงใหม่ที่คว้าเหรียญทองไปครอง
นั่นก็คือในรุ่น ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า กิโลกรัมชายครับซึ่งแพ้ให้กับเขตหนึ่งลพบุรีไปนะครับ
นะครับและอีกสองรุ่นในฝ่ายหญิงทั้งรุ่น สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสอง กิโลกรัม
กับรุ่น ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า กิโลกรัมครับ
ทั้งนี้ในระหว่างแข่งขันเทควันโดนะครับก็มีหนูน้อยคนหนึ่งครับ
เกิดอุบัติเหตุวิ่งไปชนกับอัธจันทร์เหล็กในสนามจนศีรษะแตกเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็มีเลือดไหลออกมาแต่แพทย์ประจำสนามนั้นยังช่วยทำแผลได้อย่างทันท่วงที
นับว่าเป็นโชคดีของเด็กน้อยคนนี้นะครับที่หน่วยพยาบาลปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างรวดเร็วครับ
ไปดูการแข่งขันกรีธากันบ้างครับชิงชัยกันสิบสี่เหรียญทองเขตสิบกรุงเทพมหานครครับ
คว้าไปได้ถึงสี่เหรียญทองรวมถึงวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิงที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง
ด้วยเวลา สี่สิบเจ็ดจุดห้าแปด วินาทีตามด้วยเขต สาม นครราชสีมาชัยภูมิ และเหรียญทองแดงเป็นของเขต แปด สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ
ส่วนวิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายเขตสิบกรุงเทพครับวิ่งนำเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ วินาที
ตามด้วยอันดับที่สองจากเขตสามนครราชสีมาและอันดับสามเขตแปดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชครับ
ไปดูการแข่งขันวูซูยุทธลีลาราชศรีภาคพื้นหญิงหรือว่าเชิดสิงโตครับ
ซึ่งตัดสินกันที่การโชว์ลีลาตามเนื้อเรื่องที่วางไว้ความถูกต้องของท่าและอากับกิริยาต่างของสิงโต
ซึ่งเขตเจ็ดสุพรรณบุรีครับทำได้ เจ็ดจุดแปดศูนย์ คะแนน
คว้าเหรียญทองไปครองส่วนเขตสิบกรุงเทพมหานครที่มีอุปกรณ์การแสดงอลังการแต่ก็ได้เพียงแค่เหรียญเงินนะครับ
ส่วนเขตสองสุชนบุรีครับได้เหรียญทองแดง
ธีรพัฒน์โสภาลัยจอมพลังหนุ่มจากเขต
สามนครราชศรีมาเอาชนะสองนักกีฬาเจ้าภาพเขตแปด
โดยธีรพัฒน์ครับยกท่าสแนชได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม
น้ำหนักรวมครับ สองร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม
คว้าไปครองทั้งสามเหรียญทองครับ
ทำให้สรุปเหรียญล่าสุดนะครับ
เขตสิบกรุงเทพยังนำเป็นอันดับที่หนึ่งครับ
โดยทิ้งห่างเกือบยี่สิบเหรียญทองขณะที่
เขตเจ็ดเขตสองและเขตสาม
ยังขับเคี่ยวกันอย่างสูสีในอันดับที่ สอง สาม และ สี่ ตามลำดับครับ